ก็พอทราบข่าวกันว่าทีมหมูป่าจะบวชนะครับ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมนะครับ
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย

ปรากฏว่าณขณะนี้ที่บ้านของโค้ชนบนะฮะ
คนส่งของมาเยอะเลยโดยเฉพาะส่งเหรียญมานะฮะ
เพื่อจะร่วมในงานบรรพชาอ๋อตอนโปรยทาน
ตอนโปรยทาน อ๋อส่งมาเยอะอย่างนี้เลยเหรอคะ
โค้ชนบบอกว่าพอแล้วครับไม่มีที่เก็บแล้ว
ตอนนี้ไม่มีที่เก็บแล้วก็อาจจะสืบหาที่อยู่ตามทีมของ
เนี่ยฮะร้อยกว่ากล่องครับตอนนี้พัสดุปรายศนีย์ที่ส่งมาที่บ้านของ
แม่สายนะครับหลังจากทราบว่าสมาชิกทีมหมูป่าสิบเอ็ดคน
จะอุปสมบทนะฮะทั้งบวชพระแล้วก็บวชเนร
วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมนะครับ
โค้ชนบบอกว่าตอนนี้มีกล่องพัสดุจำนวนมากส่งมาให้กับสมาชิกทีมหมูป่านะครับ
ก็ใช้ที่อยู่ของสโมสรแล้วก็บ้านโค้ชนบด้วยนะครับ
ข้างในนี่ก็เป็นพวกเหรียญโปรยทานที่จะใช้ในงานวันบวชนะฮะ
มีกล่องพัสดุที่ส่งมาจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหน่วยซิลที่สัตหีบชลบุรีด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาไปแกะที่วัดในงานบวชของเด็กทีมหมูป่านะฮะ
แต่ว่าโค้ชนบฝากบอกว่าขอหยุดรับแล้วนะครับท่านที่จะห่อเหรียญโปรยทาน
หรือว่าของที่ระลึกต่างมาร่วมงานบุญงานบวชของทีมหมูป่าเนี่ย
คือถ้าท่านสะดวก
ก็เรียนเชิญที่วันอุปสมบทเลยก็แล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านโค้ชนบก็ไม่มีที่เก็บ

อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ใช่งานบวชของโค้ชเอกแล้วก็ทีมหมูป่า กล่องเต็มไปหมดเลยค่ะ
จะมีวันพุธที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมตอน เจ็ดโมงเช้าจะเริ่มแห่นาค
นะคุณเขียนมาสอน คือบวชเนี่ยจะบวชที่วัดพระธาตุดอยตุง เพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนโค้ชเอกจะบวชพระนะฮะส่วนน้องๆอีกสิบคนจะบวชเนนเก้าวัน ค่ะ ค่ะ

โค้ชเอกบวชพระหนึ่งพันศาโค้ชเอกบอกอย่างน้อยหนึ่งพันศา

แต่มีน้องอีกสองคนเนี่ยคนหนึ่งเป็นคริสต์